ทบจากโควิด สิบเก้า นะครับแน่นอนฟุตบอลทีมชาติไทยครับที่ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการแต่ว่ามันมีข่าวจากอินโดนีเซียนะครับว่าเขาจะเลื่อนโปรแกรมไปแข่งขันในช่วงเดือนตุลาคมครับ
จริงโปรแกรมเนี่ยมันคือช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับแต่แน่นอนครับสถานการณ์ในทั่วโลกมันก็ไม่สู้ดีนัก
ที่ไทยจะบุกมาที่อินโดนีเซียบุกมาเยือนไทยด้วยนะครับ
เลื่อนไปแข่งวันที่แปดตุลาคมนะครับ
นี่ทีมเยือนเนี่ยออกข่าวก่อนเจ้าบ้านเนี่ยนะครับ

จะเลื่อนไปแข่ง สิบสาม ตุลาคมแทน

แข่งขันวันที่ สิบสอง และ สิบเจ็ด พฤศจิกายน
ก่อนการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคลับ

เรื่องนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

แต่คาดว่ามีความเป็นไปได้สูง
ที่จะมีการประกาศออกมาในทิศทางเดียวกันครับ

จากการที่สมาคมฟุตบอลของอินโดนีเซีย

จะปรับใหม่คาดว่าจะเป็นแบบนี้ครับ
ตุลาคมเจอกับอินโดนีเซียเล่นในบ้าน

แล้วก็สิบเจ็ดพฤศจิกายนนั้นจะกลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่ง
พบกับมาเลเซียครับ